คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้มาอัปเดตข่าวคราวของหนุ่มอาร์ตี้ธนชัดกันสักนิดนึงนะคะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยหันมาประเดิมบทบาทใหม่นะคะ
กับการเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอประกอบภาพยนตร์ที่ตัวเองเนี่ยร่วมแสดงนำด้วยนะคะ

ฝากฝีไม้ลายมือผ่านงานแสดงทั้งจอเงินและจอแก้วมาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง
สำหรับนักแสดงมาสกวนอาร์ตี้ธนชัด
ล่าสุดเจ้าตัวโดดมารับบทบาทใหม่กับการนั่งแท่นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอเป็นครั้งแรกในชีวิต
ซึ่งได้เผยว่าถือเป็นประสบการณ์ที่ได้ทดลองทำอะไรใหม่
พร้อมทั้งปฏิเสธข่าวว่าเจ้าตัวเตรียมลาวงการไปช่วยธุรกิจครอบครัวว่าไม่เป็นความจริง
หากยังมีผู้ใหญ่มอบโอกาสงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็คงจะทำควบคู่กันไปก่อนค่ะ
ผมว่ามันก็ลองดูไม่เสียหายครับใช่ครับ
ถ้าดีก็ดีที่ตัวเราถ้าไม่ดีก็ที่ตัวเรา

รีบอายุยังน้อย เออรอไปก่อนคุณพ่อคุณแม่รอได้อย่างแน่นอนแหละแต่ว่าเห็นแบบ

คือไม่ได้หมายถึงว่าไปศัลยกงศัลยคำอะไรอย่างนี้นะคุณ
คือแบบไว้หนวดไว้เคราวอะไรอย่างนี้

ดิฉันเชื่อนะว่าผู้หญิงที่ชอบแบบเซอร์แบบคุณ
ชอบแน่นอนมีหนวดมีเขา
โสดมากี่ปีแล้วสองปีแล้วเนอะโอเค
แต่ตอนนี้เขากำลังจะมีผลงานเป็นพระเอกนะคะ
สำหรับภาพยนตร์ที่มีชื่อไก่ว่าคุกจียอง
อะไรแมงกุจีเกาอีหลีเดอร์
ภาพยนตร์ที่นำเอากระแส เกาหลีมา ที่เล่นเป็น นักแสดงนำอย่างที่บอก
ใช่แล้วตัวเองก็เป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอ
โอ้เก่งไปอีก เนาะ หลากหลายความ สามารถ ใช่สำหรับหนุ่มคนนี้โสดอยู่ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน เดี๋ยว รอติดตามผลงานของเขาดีกว่านะคะ กด
Subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป